นายสาระล่ำซำนายกสมาคมประกันชีวิตไทยกล่าวว่า
แม้ประเทศไทยจะเผชิญกับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก
แต่สภาวะทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวและค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น
ทำให้ประชาชนชะลอการใช้จ่ายและการลงทุน
ส่งผลต่อธุรกิจประกันชีวิตในครึ่งปีแรก

มีเบี้ยประกันรวมที่กว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
ส่วนครึ่งปีหลังคาดว่าธุรกิจประกันชีวิตจะกลับมาเติบโตได้

เบี้ยประกันรวมจะอยู่ที่กว่า หกแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท
จากการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังคงมีอยู่
ทำให้คนไทยใส่ใจดูแลสุขภาพและทำประกันสุขภาพมากขึ้น
ประกอบกับผู้บริโภคสามารถเข้าถึงการทำประกันชีวิต

ทำให้สะดวกรวดเร็วเปรียบเทียบข้อมูล
ให้ตรงกับความต้องการของตัวเองได้

ส่งผลให้ธุรกิจประกันภัยสามารถกลับมาเติบโตขึ้นได้